ไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
ต้องบอกว่าทั้งอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมจริงเป็นพ่อค้าขายอาหาร
คือเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในสถาบันอาชีวสุรินทร์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะคะเขากำลังนอนอยู่ที่หลังบ้าน
ปรากฏว่ามีคนร้ายไม่รู้แหละว่าเป็นใครบุกเข้ามาแล้วก็เอามีดเนี่ยนะคะแทงเข้าไปที่ศีรษะ
แล้วก็ปาดคอลึกห้าเซนติเมตรเสียชีวิตทันทีเลย
ตอนนี้ตำรวจพยายามเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
ทางครอบครัวเองก็หวาดกลัวด้วยเพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะกลับมาก่อเหตุซ้ำด้วยได้หรือเปล่า
โดยผู้เสียชีวิตก็คือนายหันศาวิบูรเพ็งนะคะอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงกระท่อมหลังบ้าน
ที่บ้านโคกปันโรในตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สภาพศพเนี่ยถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หลังศีรษะ
แล้วก็ที่ลำคอมีรอยของมีคมปาดลึกประมาณห้าเซนติเมตรสามแห่งด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามของเช้าวันที่ห้ามิถุนายนค่ะ
ซึ่งคนที่พบศพก็เป็นภรรยากับลูก
นะคะ คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วย
ซึ่งวันนี้ที่บ้านนะคะญาติญาติก็นำศพนายหันศามาตั้งบำเพ็ญกุศล
ก็ยังคงมีความโศกเศร้านะคะภรรยาลูกชายลูกสาวแล้วก็ญาติญาติยังคงทำใจไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
สภาพพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเป็นสาราท้ายสวนหลังบ้านของคนตาย
ห่างจากตัวบ้านแค่ห้าสิบเมตรค่ะลักษณะเป็นเหมือนกับสวนครัว
แล้วก็จะมีสาลาที่เขานอนพักอยู่เนี่ย เป็นสาลาสีฟ้ามีระเบียงสำหรับพักผ่อนนะคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้เลยห่างกันไม่ไกลมากค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะที่สำคัญที่สุดคือมันมีทางเข้าออกแค่ทางเดียว
เข้าออกทางอื่นไม่ได้เพราะว่ามีรั้วรอบขอบชิดหมด
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าเบื้องต้น
คนก่อเหตุน่าจะเป็นคนคุ้นเคยหรือคนรู้จักค่ะ
พูดคุยกับนางสายแก้ววิบูรเพ็งภรรยาของผู้ตายนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนที่เขาจะลงไปทำสวนไปเจอศพสามี
รีบมาเรียกเธอกับลูกสาวไปดูพอไปถึงเนี่ย
สภาพที่เห็นคือสามีนอนตัวแข็งแล้วค่ะ
เธอเลยรีบไปแจ้งให้คนมาช่วย โดยปกติแล้วเนี่ย
สามีเธอมักจะไปนอนฟังเพลงที่สาราเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
คือก่อนเข้าบ้านมานอนเนี่ยก็จะไปนอนพักเล่นอยู่ตรงนี้ก่อน
สักพักหนึ่งค่อยกลับเข้ามานอนในบ้าน
เธอก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าเออสักพักนึงเดี๋ยวคงเข้าบ้านมาแล้วล่ะ
เธอก็เข้านอนพร้อมลูกสาวไปก่อน
คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ แบบนี้กับ สามี ขึ้นนะคะที่เกิดตอนตีสอง ตีสาม
เพราะว่าอุปนิสัยของสามีเธอเธอบอกว่าสามีเป็นคนดี
เป็นคนสนุกสนานเป็นคนตลกใครก็รัก
รวมถึงนักเรียนที่สถาบันที่สามีขายอาหารอยู่เนี่ยค่ะ
ก็รักเขาทุกคนเลยเนี่ยค่ะลักษณะเขาเป็นแบบนี้ค่ะ

ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่สถาบันอาชีวสุรินท

แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครด้วย
ฝั่งครอบครัวก็นึกไม่ออกจริงว่าจะมีใครเป็นคู่กรณีได้บ้าง
อยากให้ตำรวจช่วยเร่งหาตัวคนร้ายให้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านอยู่กันไม่เป็นสุขเลยค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
แล้วก็ก่อเหตุเพราะอะไรจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
ไปนอนคิดว่ามานอนที่บ้านแล้ว

จนลุงแกไปลงไปทำงาน
นั่นแหละถึงเลยว่าทำไมไม่ไปนอนที่บ้าน
ปลุกแต่ไม่ตื่น
เพราะว่าทุกวันแกฟังเพลงอะไรก็ต้องมานอนที่บ้าน
นั่นแหละป้าก็ขึ้นไปนอนก่อน
ก็ว่าเดี๋ยวเขามามั้งเพราะว่าไม่เคยได้เรียกเขาก็
เพราะว่าเขามีวันนี้อย่างนี้ทุกวันแล้ว
จ้ะนั่นแหละมันเป็นอย่างนี้
ก็เลยไม่เอกใจอะไรเพราะว่าปกติทุกวันแกจะทำอย่างนั้น
โกรธอยู่ไม่ใช่ว่าไม่โกรธนะ

ทำเกินไปไม่อยากให้อภัยอะ
เพราะว่ามันทำอะไรรุนแรงขนาดนี้
รุนแรงเกินไป รับไม่ได้เลย

ถ้าจับไม่ได้นี่ป้ากลัวมากเลย

โกรธแล้วก็แค้นใจคนที่ลงมือมาก
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาขออะไรเลย
จะไม่ให้อภัยแล้วไม่ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ

ทีนี้มันมีเหตุการณ์วันที่หกมิถุนายน
ซึ่งเป็นวันเกิดลูกสาววัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
คือสามีเคยบอกกับลูกไว้ว่า

เธอก็แอบตีมือสามีไปนะ

ก็อาจจะเหมือนกับว่าปกติก็ไม่ได้ใส่ชุดหล่อสวย
ทำไมอยู่ดีมาบอกลูกว่าให้เตรียมตัดชุดหล่อสวยให้หน่อยอะไรอย่างนี้
อะไรแบบนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวเราไปเจอกับนายสำรับเริกดีค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มาดูจุดเกิดเหตุพอดี
นายสำรับก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าน่าตกใจมาก
เพราะว่าปกติหมู่บ้านนี้ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้เลย

ก็อย่างที่บอกค่ะทางเข้ากับทางออกมีแค่ทางเดียวคือประตูหน้าบ้าน
รอบบ้านเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดมีหลักเขต
เพราะฉะนั้นคนนอกเนี่ยจะเข้ามาก่อเหตุยากมาก
แต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะว่าเออมีใครอยู่ในใจว่าเป็นคนต้องสงสัย

ก็ทำได้แค่เตือนคนในหมู่บ้านแล้วค่ะว่าให้ระวังตัว
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้คนร้ายคือใครไม่รู้ว่าแรงจูงใจคืออะไร
แล้วก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่า ยังเอกใจว่าเอ๊ะทำไมเนาะ คนดีๆทำไมมันถึงจะมีการหมายปองถึงขนาดนี้ ทำมามัน ผิดมนุษย์มานาน
โหดเยี่ยมเหลือเกินในชุมชนเพิ่งเจอ เป็นเคสแรกเลยลูกบ้านก็กลัวเหมือนกันแหละ พวกผมก็เออจะพยายาม ตรวจตราดูช่วงกลางคืนช่วงอะไรครับ
จะมีคนแปลกหน้าหรืออะไร เข้าหมู่บ้านเรา
เพราะว่า เหตุการณ์อย่างนี้ในอุกอาจมากเลย
ไม่รู้ว่า มันจะมีคนหมายปองอีกต่อไปหรือเปล่า
ปกติเวลาเกิดเหตุแบบนี้ที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก

เขาก็จะอาศัยความเชื่อครับที่เราจะได้ยินบ่อยคือ

คราวนี้ค่ะนางแย้มอาทหารลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่า

ให้เอามะนาวไปบีบใส่เลือดผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุค่ะ
เขาบอกว่าพอเอามะนาวไปบีบเนี่ยมันเป็นเคล็ด
เพื่อที่จะให้ตำรวจจับคนร้ายได้โดยเร็ว

นี่บีบหลายลูกเหมือนกันนะคะเนี่ยรวมถึงไว้อ่า
รวมถึงบอนก็ใช้เหมือนกันนะคะเอาไปทาปากศพ
ตามความเชื่อเขาบอกว่าจะทำให้ศพเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยอาจจะไปบังคับบีบบังคับ
หรือว่าไปบอกตำรวจว่าใครคือคนร้าย
หรือว่าคนร้ายอาจจะรู้สึกแบบคันปากยุบยิบต้องเอามาออกมาสารภาพเอง ครับ ก็สาบแช่งคนที่ทำเลย อืม บอกว่าบอกคนตายว่าให้รีบ ไอ้คนที่ฆ่านะให้มามอบตัวโดยเร็ว อย่างนี้แหละแล้วไปทั้งสามสี่คนนะ ญาติพี่น้องก็ไปบ
เคล็ดเหมือนกันเลยเขาว่าเอาโบนไป
ว่าใครเป็นคนทำคนอะไรนะ
จะได้รู้ว่าคนที่ทำน่ะ
ให้มันมามอบตัวเร็วคนที่ตายนะ
ผีคนวิญญาณคนตายนะจะได้บอก
เคยมีคนทำมาแล้วไงคนไหนที่ทำน้องน่ะ
ขอให้มันเวรกรรมจะตามสนองมันจะได้
ไม่รู้คำพูดไม่รู้จะเอาแบบไหน
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ยังไม่เทน้ำหนักไปที่มูลเหตุทางไหนเลย
แต่เบื้องต้นก็คิดว่าคนร้ายน่าจะต้องรู้จักกับคนตาย
แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดที่เข้าออกบ้านได้ค่ะ ครับ